คุณผู้ชมครับโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
เป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำรินะครับ
ที่กระจายโอกาสและก็สร้างโอกาสให้กับหลายต่อหลายคน

หนึ่งในนั้นครับเป็นบุคคลที่ได้รับโอกาส
และในวันนี้ครับชีวิตของเขาได้กลับมาตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
จากเด็กนักเรียนที่ได้รับการศึกษาผ่านจอตู้สู่ด็อกเตอร์นะครับ
ติดตามจากรายงานจากจอตู้สู่ด็อกเตอร์
ในสารคดีชุดห้องเรียนจากฟากฟ้าครับ
เป็นการขยายผลการศึกษาทางไกล
อีกรูปแบบหนึ่งซึ่งตรงเนี้ย
ที่เองได้เข้ามามีบทบาท

เพราะเราเองเนี่ย ทราบซึ้ง
แล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
อยู่ในใจอยู่ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นงานทุกงานที่เราทำ

เราถือว่าเราทำ เพื่อถวายพระองค์ท่าน

เป็นการตอบแทนคุณแผ่นดิน
ที่เราแบบโชคดีแค่ไหนนะที่ฉันเกิดบนแผ่นดินไทย
สุวิมลกุณจันทร์จะไม่มีโอกาส
เป็นดรสุวิมลในวันนี้ได้เลย
ถ้าครั้งหนึ่งเธอไม่ได้รับโอกาสศึกษาต่อ
ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
ในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์

โครงการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม

ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

การเรียนผ่านจอตู้นั่นเอง
จากเด็กที่มีฐานะยากจนในถิ่นธุรกันดาล
อดีตนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์

แทบไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ
แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ส่งวางรากฐานการศึกษาให้กับเด็กในพื้นที่ห่างไกล
ที่แม้จะประสบปัญหาครูไม่ครบชั้น
แต่กลับมีโอกาสได้เรียนหนังสือจากครูตู้
ครูพระราชทานสัญญาณจากฟ้า

มันเป็นโรงเรียนประจำโรงเรียนกิน

รับการเรียนการสอนจากโรงเรียนวังไกลกังวล

รับการเรียนการสอนจากโรงเรียนวังไกลกังวล

รับการเรียนการสอนจากโรงเรียนวังไกลกังวล

คุณอย่างหาที่สุดมิได้
มองเห็นความสำคัญของการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
ที่สามารถแก้ปัญหาครูไม่ครบชั้น
และครูไม่ตรงสาขาวิชา

โอกาสเรียนกับครูที่มีความรู้ความสามารถ

ชอบทานผัก เออ ชอบผักอะไรมั่ง

สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย

แต่กลับมีแสงสว่างลงมาจากฟาก

สำหรับนักเรียนที่เรียนดีของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
ให้ได้ศึกษาต่อในระดับอุดม

จบการศึกษาสูงสุดในระดับปริญ

เรียนหนังสืออยู่แล้วแล้วก็

ให้เขาทำงานในมูลทีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมที่เสื้อที่พี่ใส่อยู่นะคะ

แล้วเราก็จะได้มาทำงานในมูลละนิทีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมหรือนี่
มันก็เป็นอีกความฝันหนึ่งที่แบบฝันเป็นจริงแล้วได้มาทำงานได้ทำงานที่เรารัก
สุวิมลถือเป็นหนึ่งตัวอย่างของผลผลิตของโครงการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
และวันนี้ได้รับโอกาสกลับไปตอบแทนคุณแผ่นดิน ในโครงการที่ทำให้ตนเองได้รับโอกาสสูงสุดทางการศึกษา
นั่นคือการกลับมาเป็นครูตู้ สถานที่ที่เคยมอบความหวังให้
จึงรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่ได้สอนนักเรียนผ่านจอตู้
ด้วยปณิธานที่แน่วแน่ว่าจะส่งต่อความรู้ที่มีคุณค่าให้กับเด็กและเยาวชนคนอื่นๆ